รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

เวลา สามทุ่มสี่สิบห้าทางช่องไทยรัฐทีวี ครับ

แล้วครับใช่เราจะไม่ยืนที่ไหนเราจะอยู่ตรงช่องไทยรัฐทีวี

เพราะเรามีเรื่องของเบอร์ที่เป็นเกี่ยวกับ

คุณผู้ชมต้องติดตามตลอดหนึ่งชั่วโมงนี้นะครับ ใช่ครับ

ใครล่ะ แต่สิ่งที่เราเห็นอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ก็ได้

ปลาโลมาเหรอ นี่คืออะไร มันไม่ไปอะ

หน้าท้องโอ๊ยโอ๊ย
อ๋อเหรอเพลงนี้เหรอ

คุณครูเปิ้ลก็จะ มาสอนเราแน่นอนค่ะครับ

เราจะมาพูดถึงตัวเลข ที่ต้องห้ามในเบอร์โทรศัพท์เลยเออ

ว้าว

เป็นคอนเซปต์ครับกำลังกำลังมาน้ำกำลังมา

สำคัญเลยคุณเคย entrance ไม่ติด
ศิลปากรยุคนั้นคือรับแค่ ห้าสิบ คน

เขาบอกว่าไขมันดีอะค่ะ
พี่มีมากกว่าคนปกติสี่เท่า

ผมก็จะมีการแนะนำเรื่องตัวเลขที่เกี่ยว ดีมาก
ดีเลยค่ะ

ที่จะได้มาพูดคุยแล้วก็ปรึกษาแมนกันสดๆนะครับ
ในรายการของเรามีเวลาให้ หนึ่ง นาทีนะครับ

เริ่มต้นกันที่คุณนฤเบศโคตรพันธ์คุณแบงค์ครับ สวัสดีครับโอ้ยปรึกษาฉันได้เธอสวัสดีครับ
รึกษาฉันเลย ทาง นี้เลยไหล่กว้างอย่างเงี้ยพี่ชอบ คุณ แบงค์ทำอะไรอะ โอ้ยทางนี้เลยทาง นี้อ่าไปคุยกันเองเลยอ่า อา แบงค์ตอนนี้เรียนอยู่ครับ
แบงค์มีปัญหาอะไรอะ อ๋อผมจะหลังจากผมเรียนจบอะครับ
ผมว่าจะสอบอ่าเข้ารับราชการทหารนะครับ อ๋อจะจะปรึกษาเรื่องเรียน แต่หุ่นคุณเป็นทหารได้เลยนะ

แบงค์พูดความจริงกับพี่มาก่อน
มันเป็นข้อมูลที่จะต้องพิจารณาการให้ซิม

ผู้หญิงครับ โอเค มีแฟนแล้ว
ไม่เป็นไร เวลาเออถามเลยหนึ่งนาทีเลยเลย
ลามาก ล้อเล่น
อะแบงค์พร้อมนะ เราจะช่วยแก้ให้คุณนะฮะ แก้ปัญหานะไม่ได้แกล้งเกง ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเองเออเองทุกอย่าง

ครับหลังจากเรียนจบครับผมจะสอบข้าราชการทหารไม่ทราบว่าจะติดไหมครับ
โอ้โหลูก้ เอ็นดู เนาะ โอลูกแบงค์ โอ้ ถ้า
เมื่อกี้ตอนที่ผมแบบว่ามองคุณนะครับ คุณแบงค์นะครับถามเกี่ยวกับเรื่องทหารเนี่ย
ผมไปเห็นที่ด้านหลังนะครับ ตัวที่เป็นดิจิตอลวิ่งเนี่ยผมเห็นเลข สาม เลข ห้า เต็มไปหมดเลย เออเออ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ โอ้ยขนลุกผมว่าคุณมีโอกาสได้เลือกทหารนะ เนี่ยขึ้นเต็มเลยเห็นป่ะสามห้าเห็นป่ะเต็มเลยเห็นป่ะ

แต่เนี่ยผมรู้สึกผมมองเลขตรงนี้เยอะมากเลยวันนี้ผมว่าคุณมีโอกาสเกี่ยวกับทหารครับ
ทหารจะมีตัวเลขอยู่ สาม ตัวครับ เลข หนึ่ง เลข สาม เลข ห้า นะครับ แล้วเนี่ยมันมีครบเลย นั่น

แบงค์แต่ว่าน้อยมากเลยนะที่เห็นผู้ชายแล้วอยากเป็นทหารนะทำไมแบงค์อยากเป็นอะเออ

ก็อยากจะช่วยสังคมอะไรเงี้ยครับ
แต่แต่มีข้อหนึ่งคุณถ้าเป็นคุณทำงานเกี่ยวกับทหารนะคุณต้องพลัดถิ่นนะ คุณต้องไปอยู่ที่อื่นนะเออ
เลขในเบอร์โทรศัพท์หรือแม้แต่ ไอ ดี จะมีเลขเจ็ดเยอะ นะครับอืม

ยิ่งมีเลขสองเข้าไปสมทบด้วยเนี่ย

ควรจะไปอยู่แบบเหมือนไม่ใช่ไม่ใช่บ้าน ตัวเอง อะ ไม่ใช่บ้าน

อย่างเช่นเขาเกิดเชียงใหม่ก็อาจจะไปอยู่ที่

คือไปไปเติบโตที่อื่น ผมว่ามีโอกาสเติบโตได้

ท่าทางจะแข็งแรงมาก
เดินแบบกางเกงขาสั้นก่อนเนาะ โอ้ยมีความสุขอะ

ท่านต่อไปนะฮะ คุณปัญญาพรอัศวะดาราชัยคุณตุ๊กครับ สวัสดีครับ ตุ๊ก สวัสดี คุณตุ๊ก ตุ๊กสวัสดี ค่ะทำไมชื่อตุ๊ก ชื่อเดียวกับ แม่เรา ชื่อตุ๊กครับ ชื่อปัญญพลอัศวดา
ราชัยครับ ใช่ คุณตุ๊กส่วนมากตุ๊กชื่อผู้หญิงไม่ใช่เหรอเนาะ อ๋อ ผู้ชายก็มี
เหรอคุณตุ๊กมีผู้ชาย อ๋อเออใช่ใช่ใช่ใช่ใช่คุณตุ๊กเป็นเป็นอาชีพทำอาชีพอะไรครับ อ๋อคุณตุ๊กปิยพงษ์ปิยพงษ์ พนักงานบ
ริษัทครับเป็นเซลล์ ครับผมอ่าขายน้ำส้มครับ ก็ได้เรื่อยๆครับ ครับครับอ๋อเป็น เซลล์ เกี่ยวกับอะไรครับขายเกี่ยวกับอะไร อ๋อ เซลล์ ขายดีไหมจ๊ะพี่ ได้เรื่อยๆเนาะ

จะถามว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยครับ
เหมาะกับงานนี้ไหมแล้วก็เหมาะกับค้าขายหรือเปล่า
อ๋ออะงั้นเดี๋ยว พี่ถามเลย เนาะ อ่าอันนี้ คือถามเลยเนอะเอาเพราะ ฉะนั้นหนึ่งนาทีให้นะ

ครับ เหมาะกับค้าขายหรือเปล่า ครับ

ขายเกี่ยวกับน้ำส้มก็คือ ของกิน ใช่
ถ้าเกิดขายผลส้มก็คือเลขเจ็ด
ความต่างของธรรมชาติจะมีตรงนี้นะ

ตอนนี้เนี่ยองค์ประกอบที่ ไอ ดี มีครบเลย

เรื่องของเบอร์โทรศัพท์ถามถึงเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมครับเบอร์โทรศัพท์อาจจะยังไม่ได้มีความเหมาะสมกับสิ่งที่ทำไม่ได้เป็นตัวตนของตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราหาองค์ประกอบพวกเลขสี่เลขเจ็ดเลขห้าเลขเก้านะครับ
อย่างเช่น สี่เจ็ดห้าเก้า สี่เจ็ดเก้าห้า สี่เจ็ด เก้าห้า ดีกว่า นะครับ เอามาใช้ที่ สี่ ตัวท้าย และเพิ่มองค์ประกอบเลข หก เข้าไปนะครับ สัก สอง ตัวจะเป็น หก สอง ห้า หก สอง สี่ อะไรเงี้ยครับ ต่อต่อด้านหน้าไว้นะครับ จะเป็นเบอร์ที่ครบเออ อ๋อ สี่เจ็ดเก้าห้า
จ้ะ และต่อเลขหกเข้าไป หก สี่ เจ็ด เก้า ห้า อย่างเงี้ย ห้าตัวนี้เด่นมาก อืม เหร
ใช้กับเขาได้เลย จะขายดีขึ้นเหมาะกว่าเบอร์ที่ใช้อยู่ณตอนนี้
ซึ่งไม่เครียดไม่กดดันอารมณ์ไม่แปรปรวนไม่ต้องแบบเจอภาวะปัญหาที่แบบ
ทำงานแล้วเออเครียดๆอย่างเงี้ยไม่ต้องเจอแล้ว เพราะว่าตัวเลขมันมีความเครียดอยู่

พอดีเรียนจบแล้วครับกำลังเรียนทนายความอยู่ครับ
เรียน ทนายความ โอ้ คือจะเป็นผู้พิพากษาเหรอคะ เรียนต่อ อ๋อเล่น อีก ครับ

ก็อยากจะรู้ว่ามันเหมาะกับเราไหม

เอาเครื่องประหารหัวสุนัขมา
ไม่มีแล้วเนาะ
เพราะ ฉะนั้น น่าจะถามเรื่องนี้แหละเนอะ เขาจริงจังมาก

ครับอาชีพที่เหมาะกับเราคืออาชีพอัยการหรือเปล่าครับ
จริงแล้วเนี่ยการที่เราเป็น เป็นคนที่ทำเพื่อความยุติธรรม

ลองดูธรรมชาติเลขที่มีตัวตนนะครับหนึ่ง สอง
เลข เก้า ตัวนี้เนี่ยเลข ห้า จะเป็นเลขอยู่ตรงกลาง
อืม เพราะเนี่ยความยุติธรรมความเป็นคนกลางความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
คดีความต่างๆเนี่ยต้องใช้เลขห้าเป็นองค์ประกอบ
ของเขาเองเนี่ยไม่ได้มีตัวเลขพวกนี้อยู่นะครับจ้ะ

ห้า อยู่บ้างคุณครับแล้วตำแล้วตำรวจเป็นได้ไหมครับ

ตำรวจใช่ไหมครับมีโอกาสเป็นเป็นได้ครับ

เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด นะครับเบอร์ นี้มีความสัมพันธ์กับเรื่องของตำรวจ เออ
แต่ว่าเบอร์ ห้าหนึ่งสามสาม มีความสัมพันธ์กับเรื่องของทหาร

แต่ว่าเลขที่เกิดขึ้นที่ Synchronic Meter
ไม่ได้เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นอัยการ
คำถามเขาชัดว่าเขาจะเป็นอัยการ เออ

ต้องหาองค์ประกอบพวก สี่ หนึ่ง ห้า มาใช้

มัน อัน นี้คือเป็น เลขเฉพาะทางนะ ฮะ แซ่บๆจ้ะ

ปกติแล้วเนี่ยพวกสาม สี่ หนึ่งก็ห้ามใช้ด้วยกัน เพราะว่าเลขตัวนี้มันเป็นเลขของการทะเลาะ แต่การที่เราอยู่ในเอ่อว่าความแบบในศาลอย่างเงี้ย เลขแรง
มันต้องใช้วาจาในการปะทะต่อสู้กัน

มันเป็นตัวช่วยทำให้การต่อสู้เนี่ยมัน

ถูกต้องมันเหมาะกับเสริมงานด้านนั้น

แต่คุณควรจะใช้เบอร์นี้เป็นเบอร์เสริม
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณเอาเบอร์นี้เป็นเบอร์หลัก

เพราะมีปากเสียงกับการต่อสู้กับคดีเลยไง

สวัสดีครับ

เล่นตัวเองครึ่งผีครึ่งคนเล่นตัวเองนะฮะ

เพิ่งเรียนจบจบจาก เรียนจบเออเกี่ยวกับอะไรครับ
เรียนจบคณะมนุษยศาสตร์ที่รามคำแหงค่ะ

รอไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะพอดีว่าพี่สาวไปทำงานที่ต่างประเทศจะทำธุรกิจนะคะ

กำลัง plan ไว้อะค่ะ แต่ว่าพี่แต่งงานกับฝรั่งอะค่ะแบบอ๋อ

ขายน้ำ ลำไยน้ำตะไคร้ตรงนี้ในร้านเนาะ ดี

ถามอยู่ตรงนี้ถามเรื่องแฟนฝรั่งใช่ไหม
พร้อมไหมฮะ พร้อมแล้วเริ่มฮะ พร้อมค่ะค่ะ อยากทราบว่าจะมีโอกาสได้ไปทำงานเหมือนที่ตั้งใจไว้ไหมคะที่ต่างประเทศนะคะ

Security Meter ดีกว่าครับ เลขไหนที่ต้องการ
กดเลยจ้ะ

ผมว่านะ จริงๆแล้วองค์ประกอบตัวเลขหนึ่งคือเลข double แปดเนี่ย มันเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำธุรกิจระหว่างประเทศ
เพราะว่าเลขแปดเลขเก้าพวกนี้เลขเจ็ดเลขศูนย์เนี่ยเกี่ยวกับต่างประเทศทั้งหมด
แต่แค่ว่าเลขแปดตัวนี้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์หลักๆกับเอเชียเป็นหลัก นะครับ
แล้วเลขเก้าเนี่ยไม่ค่อยปรากฏเลย แต่อย่าเพิ่งไปยอมแพ้กับมันครับ
ผมว่าถ้าเกิดเราต่อสู้กับมัน ไปให้ถึงฝันครับไม่ยากนะครับ
แล้วถ้าเกิดมีพี่สาวไปนำทางอยู่แล้วไป แต่งงานอยู่ตรง นั้นเนี่ย ไปเถอะครับไปทำ ไปได้อยู่แล้วเนอะเออถ้าอย่างนั้นน่ะ
แต่ณวันนี้บอกเลยว่าตัวเลขยังไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะครับแต่มีความสัมพันธ์กับต่างค่ะ
ถ้าเขาอยาก ไปจริง แม่ถ้าเขาอยาก ไปจริงๆเนี่ยเขาไปเสริมเติมตัวเลขยังไงได้ไหม แน่ๆ มี แน่ๆคือ มี
เขาต้องหาองค์ประกอบพวกเลขเก้ามาช่วย เยอะๆ นะครับ อย่างเช่น ยกตัว โอ เค อ๋ออย่างที่ที่เราลุ้นกันเมื่อ กี้

ลงท้ายด้วยแบบ ห้าเก้า ลงท้ายด้วย สี่เก้า อะไรอย่างเงี้ยครับ

คุณปรเบศโชติชินชาวคุณอาร์ตครับ

ทุกวันครับก็ไปตั้งบูธตั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ

ก็เพิ่งมาทำครับจะมาถามเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับ

ว้าวคนละ feel เลย เนาะ คนครับผม คนละ

ใช่ไหม เราก็ลองดูหลายๆ อย่างเนาะพี่ อาร์ตเนาะ ครับ ลองดูครับอะ
เพราะฉะนั้นเรามาลองถามคุณแมนดูเนาะ

ตัวเลขเกี่ยวกับงานขายอาจจะไม่โดดเด่นนะครับ
ตัวเลขงานขายคือเลขสี่อยู่แล้ว นะครับ อืม

แล้วมันยังมีตัวเลขผกผันทางการเงินด้วย
ต้องระวังเรื่องของการช็อตเงินนะครับ

มันยังคงต้องเจอปัญหาจุกจิกบางอย่าง

ครับ ตัวเลข หนึ่งสองห้า เขาเรียกว่าเลขของสภาวะความกดดัน
นะครับผมอาจจะแบบว่าทำไปแล้วแบบมีความเครียด
จะเอาไงดีว่าจะซ้ายดีหรือขวาดีอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าต้องปล่อยวางและไม่กดดันกับมัน เฮ้ยจริงนะ
ชอบชอบคำพูดที่แมนบอกอะ คือทุกอย่างมันเครียดได้แหละ แต่มันต้องปล่อยวาง บอกว่า
ใช่ครับ แล้วก็ต้องลองหาองค์ประกอบนะครับ สีโทนสีเขียวไว้ใช้รอบตัว

เป็นเขียว ไว้ อาจจะแบบการแต่งตัวที่ทำงานอาจจะไม่ได้สามารถใช้สีเขียวได้ เขียวไว้ เนาะ
แต่อย่างเช่นอาจจะหาเป็นกระเป๋าสตางค์สีเขียว อาจจะหาเป็นผ้าเช็ดหน้าสีเขียวอืม
อาจจะหาเป็นแบบอะไรที่มันดูแบบมีความเป็นเขียวเข้ามาโดดเด่น
เพื่อไปกระตุ้นให้เขามีพลังงานในเรื่องเกี่ยวกับงานขายให้มากขึ้น
และตัวเลขสีเขียวเองเนี่ยมันคือเลขสี่
มันจะช่วยลดเรื่องของความกดกดดันที่เกิด หนึ่ง สอง ห้า เมื่อกี้ได้ด้วย ครับ

มันต้องใช้เวลาบางทีมันต้องสร้างความ ปรับตัวนิด

ที่ออกแบบโดยคุณแมนแมจิเชียนของเรานะฮะอะ

ถึงถึงช่วงเวลา ถึง ช่วงเวลาประกาศเลยพี่แมน มา ถึงที่

เครียดและกดดันแล้วว่าเราจะให้ ใครเพราะว่าทุกคน ใช่

ผมก็เลยคิดว่าเคสนี้พี่ว่าไงครับ

นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้กับคุณปรเบศนะครับ

ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดี
คัดสรรเบอร์โดยผมแมนการิน
หรือแมนแมจิเชียนไปใช้นะครับ

เป็นเจ้าของเบอร์เสริมชีวิตได้แล้ววันนี้

และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ

คือยังไงใส่สูตรดีมาก เออแล้วเราทำพูดอะไรเนี่ย

กำลังกำลังมาน้ำกำลังมา ครับผม

สาบานให้ไฟร่วงลงมาทุกดวงเลย
สำคัญเลยคุณเคย entrance ไม่ติด